ไปพิสูจน์เรื่องของสังขทานกันหน่อยนะคะ
คือคนไทยเราอยู่บ้านเมืองพุทธเนาะ
ทุกคนก็ชอบทำบุญทำทานแหละเพราะว่ามันทำให้จิตใจเนี่ยสบาย
จิตใจรู้สึกว่าโปร่งใสมากขึ้น
แต่ทีนี้มันก็มีคนที่จิตใจคับแคบจิตใจดำมืดนะคะ
เอาสังขทานมาขายแต่ของข้างในมันไม่ได้ดี
มันไม่ได้คุณภาพเหมือนกับที่เขาต้องการกัน

แล้วเดี๋ยวดูผ้าแล้วเดี๋ยวดู สามไม่บอกโอ้ดูผื
อย่านะเนี่ย
เอาไปทำอะไรได้แล้วก็ ตาเอ๋ บางมากค่ะนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ฮะ
จริงมันต้องเป็นสบงจีวรเป็นผ้าไตรทำไมถึงเอามาตัดแบบนี้
คุณนี่ไม่ใช่ห่อกล่องของขวัญอะไรเพื่อให้มันดูแค่สวยงามนะ แปะแปะแปะเอาเนี่ย
ขทานเนี่ยคือมันเป็นของที่พระสงฆ์จะต้องนำไปใช้ประโยชน์ทั้งหมดเลยนะคะ
สังขทานกล่องนี้ราคาอยู่ที่สามร้อยสี่สิบบาท

ข้างในมียามีกล่องสบู่
มีกล่องสบู่กับยาแปะอยู่กับผ้าสบงหนึ่งผืน

เหมือนผ้าจะผืนใหญ่แต่กางออกมาดูไซส์เท่าผ้าขนหนูเช็ดผมอะค่ะ
แถมยังบางจ่อยอีกต่างหากไม่มีทางนุ่งห่มได้เลย
เนี่ยทีนี้มีอีกสองชุดมาให้ช่วยรีวิวกันด้วยนะคะ
เป็นชุดสังขทานราคาสองร้อยห้าสิบบาทเป็นสังขทานยา

แล้วก็ยาอีกไม่กี่ชนิดเนี่ยค่ะ
หนักเชียหนักประหนึ่งว่ามีเยอะเปล่าน้ำขวดหนึ่งค่ะ
ส่วนชุดสังขทานที่เป็นห่อใหญ่สุดนี่เลย
แพงสุดสามร้อยหกสิบสามบาทเปิดไปปุ๊บ

เปิดมาเห็นคุณเห็นยาไหมยากล่องเบอร์เรอเลยนะ
อย่างนี้มันต้องใช้ได้เยอะใช้ได้หลายคนหลายรูปแน่นอนเลย
ก็พยายามแกะแกะออกมาสิเดี๋ยวจะให้ดูไอ้ยากล่องใหญ่นี้เนี่ย

เปิดป๊าบเปิดกล่องแก้วมาสิคะหนึ่งแผงถ้วน

แล้วก็มีน้ำหนึ่งขวดเหมือนเดิมกล่องทิชชู่หนึ่งห่อ
ต้องดูด้วยนะว่าข้างในมีทิชชู่เท่าไหร่
ยาแก้ไอยาแก้ไอพีคกว่าถ้ากล่องยากล่องใหญ่มียาหนึ่งแผงแล้ว
ยาแก้ไอมาแค่กล่องค่ะก็ไม่รู้จะแก้ไอท่าไหนเหมือนกัน

กล่องทิชชู่กล่องใหญ่แต่ข้างในมี ซองเล็กซองเดียว
คือเหมือนกับเป็นทิชชู่แบบแผ่นดึง
โปรดิวถามว่านี่มายากลหรือเปล่าคุณ
สังขทานหรือมายากลแล้วนี่อย่างที่บอกยาแก้ไอมีแค่กล่องอะ
แล้วคือแก้ยังไงคะกินกล่องเหรอคะกินกล่องจะหายไอไหมหรือยังไง

โอ้โหนี่คือสังขทานลวงโลกหลอกโยมหลอกพระกันเป็นแถบเลยนะคะ
นายพิคเนตตะปวงรองเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.
ถูกแบบคนถามเข้าไปเยอะมากเลยเขาก็บอกว่า
ใครเจออะไรแบบนี้นะแจ้งตำรวจไปเลยแจ้งเดี๋ยวนี้เลย
เพราะนี่คือความผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคว่าด้วยการติดฉลากไม่ถูกต้อง
ผู้ขายมีโทษจำคุกหกเดือนปรับหนึ่งแสนบาท
ผู้ผลิตมีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับสองแสนบาท
และยังดำเนินคดีอาญาฐานขายสินค้าหลอกลวงได้ด้วย
เพราะฉะนั้นเจอเมื่อไหร่โทรเลยนะคะแจ้งตำรวจให้มาจับซะ
คนแบบนี้มันจะได้หายไปจากสังคมสักที